สมาคมกีฬาแบตมินตันแห่งประเทศไทยนะครับ

แต่ว่าก็ดูแลนักกีฬาเป็นอย่างดีในการฝึกซ้อม
คุณหญิงปัธมาลีสดตระกูลครับนายกสมาคม
ก็เปิดตัว นักแบตทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมนะครับที่อินโดนีเซีย
ทั้งชายแล้วก็หญิงรวม ยี่สิบ คน
ภายใต้การดูแลของเร็กซี่ไมนากี้

เล่นทั้งหมดลงซ้อมโชว์พร้อมกับให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

น้องแน็ตนิชรจินดาพลแล้วก็น้องครีม

ในประเภทชายที่ขาดหายไป

ติดภารกิจส่วนตัวไม่ได้มาร่วมซ้อมด้วย

นายกก็บอกนะครับว่าอยู่ที่ทีมหญิงแน่นอน

ที่ไทยเป็นเจ้าภาพเป็นรายการชิงแชมป์โลกนะครับไปไกลเหมือนกัน
ก็คาดว่าน่าจะคว้าเหรียญใดเหรียญหนึ่งในเอเชียนเกมครั้งนี้
หลังจากที่เคยสร้างประวัติศาสตร์ได้เหรียญเงินมานะครับ
ในปีสองพันสิบที่จีนแล้วก็รอลงมาน่าจะได้ลุ้นนะครับ
จากหญิงเดี่ยวแล้วก็หญิงคู่
ส่วนประเภทชายครับเป็นงานยากแต่ก็ยังหวังว่าจะลุ้นทำผลงานได้ดี
แข่งสำคัญก็คือญี่ปุ่นแล้วก็จีนรวมถึงอินโดนีเซียเจ้าภาพด้วย
นักแบตมินตันไทยจะลงแข่งขันเอเชียนเกมนะครับ
ประเภททีมวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง สิงหาคม
แล้วก็ประเภทบุคคลในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด สิงหาคมครับ